อาจารย์จตุรงค์เรื่องนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมไทย
ผมว่าสังคมไทยอ่อนแอฮะพออ่อนแอมากแล้ว
จะอยากจะได้อะไรง่ายเจออะไรง่ายอะไรมันก็ดูดีฟังดูดีไปหมด
ถ้าอยากจะออกจากปัญหาเหล่านี้นะครับ ผมขอแนะนำทางแก้ปัญหาของคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
เขามีหลายวิธี แต่ผมเอามาแค่ สอง วิธีปอซึ่งผมว่าน่าจะเหมาะกับกรณีนี้
อย่างได้สามสิบวินะ อย่างแรกเว้นระยะห่างครับ
ถ้ารู้สึกอาการไม่ค่อยดี รักษาระยะห่างกับคนเหล่านี้
เรื่องที่สองครับเอ่อ เขาเรียกใช้ความอะไรมุมมองที่สามมุมมองที่สี่
ไม่ใช่จะอยู่แต่มุมมองตรงหน้าหาคนที่ไว้ใจคุยจิตแพทย์แพทย์จริง
หรืออะไรก็แล้วแต่อายุระแพทย์เพิ่มมุมมองเพราะว่าถ้าถ้าคุณไม่เพิ่มมุมมอง
หรือถ้าคุณไม่ไม่ทิ้งระยะห่างเนี่ยคุณก็จะเป็นเหยื่อของคนกลุ่มนี้ไปเรื่อยๆ
ถ้าไม่ออกจากเขาที่เรารู้สึกโอ้โหแปลก แปลกมันต้องทิ้งระยะห่าง
แล้วผมจะไปรู้สึกได้ไงว่าผมโดนสะกดจิตอยู่ ไม่ปรึกษาคนอื่น
ก็ต้องไปหามุมมองอื่น เหมือนแต่ว่าอย่างคุณไพลินเนี่ย อ่าใช่
ยังโชค ดีนะแม้ แม้จะ ช้าหน่อยแต่ยังโชคดีที่ได้คุยกับสามี ก็เนี่ยผมว่านี่คือนี่คือ ใช่เลย
ถึงแม้จะเลิกกับอดีตสามีไปแล้วเนี่ยแต่เขาคือคนที่ไว้ใจไงครับ
เนี่ยเข้าข่ายกรณีที่สองคือใช้มุมมองที่สามมุมมองที่สี่

วันหน้าเดี๋ยวเชิญมาคุยกันใหม่ ครับ
เรื่องนี้แม่คุยได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะ
ขอบคุณจริงทั้งสามท่านนะฮะขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับ

ยังไงลองฟังหลักการต่างในการดูแลจิตใจตัวเอง
ไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออย่างที่ทั้งสามท่านที่มาร่วมรายการได้แนะนำเอาไว้ด้วยนะฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี